ความคืบหน้าคดีที่คนพูดถึงกันเยอะในโลกออนไลน์นะคะ
สำหรับกรณีหนุ่มวิศวกรที่กำลังนั่งรอเพื่อนสาว

ตัวเองก็นั่งคล่อมรถจักรยานยนต์รออยู่
ที่หน้าป้ายหมู่บ้านกลางเมือง
อยู่ระหว่างซอยลาดพร้าว ยี่สิบสาม และซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า
อยู่ดีมีคนร้ายจู่โจมใช้มีดแทง
แล้วก็ผลักให้รถจักรยานยนต์ล้มลง
คนร้ายขึ้นขี่รถจักรยานยนต์แทนพยายามจะขี่หนี
มีพลเมืองดีมาช่วยแล้วก็ยื้อเอาไว้ได้ทันนะคะ

รถจักรยานยนต์เอาไว้ตัวเองก็วิ่งหลบหนีไป
แต่ว่าเคราะหร้ายหนุ่มวิศวกรคนนี้เสียเลือดมาก

ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถเก็บภาพได้ชัดเจนค่ะ
แต่ตำรวจก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดจุดอื่น
ซึ่งเป็นจุดที่คนร้ายหลบหนี
ตำรวจก็จะรวบรวมหลักฐานเหล่านี้นะคะ
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับต่อไปค่ะ

ประสานขอกำลังสุนัขตำรวจเข้าไปดมกลิ่น
เพื่อหาหลักฐานและร่องรอย
ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่คนร้ายทิ้งเสื้อผ้าเอาไว้

หวังทางมีหนุ่มวิศวกรเสียชีวิต

บริเวณหน้าหมู่บ้านกลางเมืองย่านลาดพร้าวเมื่อเย็นวานนี้
ขณะที่พลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็บอกว่าภายหลังจากการเรียกประชุม

ว่าจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

พบว่าคนร้ายเฝ้ารออยู่ในจุดเกิดเหตุค่ะ
ก่อนที่ผู้ตายจะเดินทางไปถึง
และหลังก่อเหตุคนร้ายวิ่งขึ้นรถประจำทางหลบหนีไป
ก่อนที่ภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่อมาก็จะเห็นได้นะคะเนี่ยค่ะ
คือคนร้ายนั่งรถโดยสารประจำทางปรับอากาศ
ลงที่บริเวณปากทางเข้าถนนแฮปปี้แลนด์
แล้วก็มุ่งหน้าเดินเท้าไปนะคะ
เดินไปเรื่อยไปยังตลาดบางกะปิ

ตำรวจให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการฆ่าเพื่อชิงทรัพย์

เพราะเห็นชัดว่าคนร้ายเนี่ยพยายามจะขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็หลบหนีไปเหมือนกับตั้งใจ
จะชิงรถจักรยานยนต์นี่แหละค่ะแล้วก็มีพลเมืองดีมาช่วยช่วยยื้อกันเอาไว้ได้ภาพนี้คือหนุ่มวิศวกรยังไม่เสียชีวิตนะคะยังยื้อกับคนร้ายอยู่เลยแต่สุดท้ายเนี่ยเนี่ยค่ะก็เริ่มที่จะเซเพราะว่าเสียเลือดมากสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตนะคะคือแต่ยังไม่ตัด
ประเด็นอื่นทิ้งโดยเฉพาะในเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
ก็ยังนำมาพิจารณาอยู่แต่เน้นไปที่เรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์
ล่าสุดพนักงานสอบสวนได้นำภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปขอสารออกหมายจับในข้อหาชิงทรัพย์

อย่างที่บอกว่าคดีนี้ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์กันเยอะเลยนะคะ
เนื่องจากขณะเกิดเหตุภาพนี้ค่ะกล้องวงจรปิดเก็บภาพเอาไว้ได้
แล้วก็คนก็พูดถึงพลเมืองดีใส่เสื้อยืดสีฟ้าเห็นไหมคะ
ที่เข้าไปช่วย คือพูดถึงว่าพลเมืองดีคือเข้าไปช่วยอย่างทันท่วงที
เลือกที่จะยืนนิ่งเฉยเพราะว่าจริงแล้วการเข้าไปช่วยแบบนี้ก็เสี่ยงอันตรายเหมือนกัน
บางส่วนก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ควรบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดจริงจัง
โดยเฉพาะกรณีนี้เพราะว่าเหยื่อถึงขั้นเสียชีวิต
เพื่อป้องกันคนบริสุทธิ์รายอื่นที่อาจตกเป็นเหยื่อในอนาคต
ขอให้พลเมืองดีที่อยู่บริเวณดังกล่าวหรือรู้เบาะแสคนร้ายช่วยแจ้งไปยังตำรวจด้วยนะคะ
ตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้และเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนื่องจากนายนเรศผู้เสียชีวิตเป็นพี่ชายคนโต
เป็นต้นแบบที่ดีให้กับน้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
มีความอดทนสูงแบกรับภาระทุกอย่างในครอบครัว
ชาวเน็ตบางรายบอกว่ากรณีนี้ดูเหมือนผู้ก่อเหตุ
ตั้งใจฆ่ามากกว่าชิงทรัพย์ซะด้วยซ้ำ
ตั้งข้อสังเกตว่าทั้งสองฝ่ายมีความแค้นส่วนตัวกันมาก่อนหรือเปล่า
ก็อยากจะให้ตำรวจตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
เพื่อสอบสวนข้อที่จริงว่าสาเหตุที่ลงมือทำไปเพราะอะไรกันแน่ค่ะ